เวนต์ใหญ่ที่ เป็นความฝันของผู้หญิงรักแฟชั่นเนี่ย ค่ะ อืมอืม

น้องคนนี้ได้ไปสร้างชื่อเสียงไกลไปทั่วโลก
อยากรู้ไหมว่าน้องมิลลิดานุภาเขาดังขนาดไหน

แฟนคลับมารอรอถ่ายรูปรอลายเซ็น
ของน้องมิลิดานุภาคณาธีรกุลครับ

เป็นอีเวนต์ใหญ่ของวงการแฟชั่น

ใครอยากถ่ายได้ถ่ายใครอยากได้ลายเซ็นได้ลายเซ็นครับ
โอ้โหนี่กลายเป็นแรปไอคอนไปแล้วนะฮะ